ตลอดข่าววันอาทิตย์นี้ตะลุยอากาศร้อนไปที่สกลนคร
พบกับกระบือแสนรู้ แถมยังฝักใฝ่ในธรรมะ
ไม่ธรรมดาอาฮะไม่ธรรมดา เมื่อเจ้าของร้านแต่งองค์ทรงเครื่องสักขนาดนี้
คลายร้อนไปกับไอศครีมแปลกๆที่ฉะเชิงเทรา
และหลายเมนูเด็ดไอเดียเลิศทั่วเมืองไทย
อาทิตย์นี้ สิบสี่นาฬิกาอย่าลืมชมนะคะ